นี้นะฮะอีกสองคนที่ต้องจับตามอง
ว่าเขาจะเอาหลักฐานไปให้ตำรวจอย่างไร
และมีคนหนึ่งเขาเชื่อมั่นในหลักฐานและข้อมูลของเขามากเลย
จะสามารถล้มล้างสำนวนของตำรวจได้

คุณสันทนะประยูณรัฐนะฮะอดีตตำรวจสันติบาล
คุณสันทนะเนี่ยโอ้โหอยากเข้าไปหาตำรวจสพเมืองนนท์เอง
จำได้ไหมเมื่อวันเสาร์ไปเองเลยแล้วบอกผมขับรถผ่านครับ

คือบอกเลยว่าทำยังไงก็ได้ผมจะเข้าไปเป็นพยานในคดีนี้ให้ได้
ท้ายที่สุดตำรวจของสพเมืองนนทบุรีบอกได้ครับ
คุณสันทนะครับขอให้ท่านเข้ามาเป็นพยานบอกเล่า
ใช้ประโยคนี้นะใช้คำนี้นะ พยานบอกเล่านะ
พยานบอกเล่าแล้วก็มีการนัดกันวันนี้แหละฮะ
ที่จะเข้าให้ข้อมูลกับตำรวจแต่ทีนี้แม่ก่อนเวลานัด
ทีมข่าวเราใจร้อนโทรถามคุณสันทนประยูณรัฐก่อนเลย
ว่าคุณสันทนะวันนี้จะเอาอะไรเข้าให้กับพนักงานสอบสวนบ้าง
คุณสันทนะบอกว่าผมไปแน่ครับเวลาบ่ายโมงตรงตามที่เขานัดไว้นะฮะ
ในฐานะพยาน พยานบอกเล่านะนี่อีกแปดนาทีก็คงใกล้จะถึงเวลากันแล้วนะฮะ
ส่วนสิ่งสำคัญที่ผมเอาไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ
คุณนักข่าวเชื่อไหมมันจะเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
ผมสามารถที่จะเอาข้อมูลหลักฐานที่ผมมั่นใจเนี่ย
ไปหักล้างสำนวนของตำรวจได้
เพราะแววมาว่าตำรวจมีการเขียนสรุปสำนวนไว้แล้ว
แต่ไม่เป็นไรเชื่อไหมว่าข้อมูลหลักฐานผม
เดี๋ยวเอาไปหักล้างกันฟังเสียงคุณสันทนะแล้วกันฮะ
ก็สิ่งที่ผมจะพยานหลักฐานหรือข้อมูลที่ผมมีไง
ก็จะเป็นส่วนหนึ่ง
ซึ่งผมก็มั่นใจว่าจะหักล้างพยานหลักฐานของทางเจ้าหน้าที่ได้
คิดว่าข้อมูลที่เราจะไปให้วันนี้ค่ะ
จะสามารถหักล้างกับสำนวนที่มีการออกมาก่อน
มีกระแสว่ามีการออกมาก่อนหน้านี้ได้ไหมคะ
ครับ ผมมั่นใจผมมั่นใจ
แต่ เหล่านี้ก็ขึ้นอยู่กับทางพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบด้วยนะ
เขาจะดำเนินการไหมหรือเขาจะ ใช้ดุลพินิจ
มีความเห็นไปในแนวทางใด
แต่หากแม้ว่าไม่ได้เป็นในตามข้อมูลที่ผมได้ได้มอบให้อะ

แสดงว่าวันนี้ที่คุณสันทนาไปเนี่ย
มีพยานหลักฐานไปให้ตำรวจด้วยถูกไหมคะ
ครับครับครับใช่ครับ
สำหรับทุก คนเลยใช่ไหมคะในเรือ นะ
ครับก็ก็ต้องเกี่ยวข้อง กับหลายหลายคนครับ
คุณสันทนะให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของเรา
ตอนแรกคุณสันทนาบอกเออเดี๋ยวผมไปทีเดียวเดี๋ยว

หนูใจร้อนหนูจะรีบออกข่าวเที่ยงนี้ก่อนเลย
ทีนี้นอกจากคุณสันทนาที่วันนี้จะเข้าไปเป็นพยานบอกเล่าหนึ่งคนแล้วนะครับ
ยังมีพยานอีกคนนึงที่จะเข้าไปพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ

บอกว่าจะเปิดเผยบุคคลสำคัญ
ที่จะเข้ามาช่วยในการคลี่คลายคดีและเปิดเผยความจริงของคดีนะครับ
ท้ายที่สุดบุคคลที่ทนายตั้มเปิดเผย
นั่นก็หมายถึงพี่ชายของคุณแตงโมนั่นเอง
พี่ดายศหรือว่าพี่ต่อยนะครับ
ซึ่งทนายตั้มก็เปิดเผยกับนักข่าวของเรา
หลังจากที่ยุ่งในการว่าความแล้วนะ
ตอนนี้หายยุ่งแล้วนักข่าวของเราก็เลยโทรไปถามทนายตั้มอีกครั้ง
ถึงกรณีจะนำบุคคลที่ใกล้ชิดกับคุณแตงโม
คือพี่ชายคุณแตงโมมาร่วมกันหาหลักฐาน

ฟังเสียงทนายตั้มสั้นนะฮะ
ครับบุคคลสำคัญที่ผมหมายถึงนะครับ

ซึ่งเป็นพี่ชายของน้องแตงโมนะครับ
เดี๋ยวจะมาช่วยกันค้นหาความจริงนะครับ
บุคคลสำคัญสุดท้ายก็เฉลยแล้ว
ก็คือพี่ดายศพี่ต่อยพี่ชายของคุณตังโมนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะคุณสืบสกุลที่บอกว่าสามปากวันนี้
ก็มีคุณสันทนะใช่ไหมมีทนายสิทธา

อีกคนนึงหลายคนเอ๊ะใคร

คนที่ออกมาให้ข่าวก่อนหน้านี้
เออแล้วใครเยอะแยะเลยที่ให้ข่าวก่อนอันนี้

ใช่ค่ะจำได้ไหมว่าในแจ๊คราชาเนี่ย
ที่เขาอ้างว่าเอาแชทที่คุยกับคุณกติกมา

บอกว่าช่วยแล้วนะช่วยในเรื่องของทนายแล้วนะ

คือกลายเป็นแชทที่โอ้โหแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลเยอะแยะเลย

นี่แหละเพราะฉะนั้นนายแจ็คเนี้ยจะมาเป็นคนที่สาม
ซึ่งทางผู้การภาคหนึ่งเนี่ยนะคะบอกว่า
ถือว่าเป็นพยานแวดล้อมที่จะมีการสอบสวน

ตำรวจก็ยังรับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ทางคดีมาสอบ
แต่ถ้าเกิดว่าสอบแล้วข้อมูลไหนเป็นเท็จ
อันนี้โดนด้วยนะจะต้องโดนดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย
แต่คำถามคือคุณสันทนะอยู่ไทย

ราชาเอาใจยังไงอยู่ญี่ปุ่นไม่ใช่เหรอ
ซึ่งเห็นบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการวีดีโอคอลกันด้วยนะคะ
เหรอเออแต่คุณแจ็คเนี่ยเมื่อวานนักข่าวของเรานะ
ไทยรัฐของเราก็โทรไปสัมภาษณ์เหมือนกันนะ
เขาก็บอกเขาอยู่ญี่ปุ่นนั่นแหละนะครับ
และทีนี้นักข่าวบอกว่าคุณแจ๊คคุณแจ๊คบอกมีคลิปใช่ไหม
คลิปที่เกิดขึ้นบนเรือคลิปความยาวห้านาทีคุณแจ๊คเปิดเผยได้ไหม
ตอนแรกคุณแจ๊คก็รับปากนะบอกได้เดี๋ยวจะให้นักข่าวเลย
แต่ผมขออนุญาตนิดนึงผมต้องถามผู้ใหญ่ฝั่งของผมก่อน

สุดท้ายเมื่อวานเราก็รอแล้วรอเล่านะ

ค่ะ เออนะฮะรอหน่อย
ถ้าแจ็คจะเป็นอีกคนนึงที่เป็นพยานที่จะให้การวันนี้
หนึ่งในสามเนี่ยนะก็ต้องรอดูว่าเขาจะให้การว่าอย่างไรบ้างนะครับ
รอนะแถลงตอนสักสองโมงนะ ที่กองบังคับการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะฮะใช่ค่ะ

แต่เมื่อกี้ผู้การภาคหนึ่งพูดออกมาแววเหมือนกัน
บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อหาคนบนเรือเพิ่ม
ยังไม่มีใครกลับคำให้การนะ

มีคนให้การเพิ่มเติมที่เป็นประโยชน์ต่อการสอบสวน
ใช่ค่ะแสดงว่าณตอนนี้ที่แจ้งข้อกล่าวหาไปก็คือ
คือเป็นคนขับเรือก็คือในปอกับโรเบิร์ตแค่นั้นเอง
ใช่ฮะไม่มีใครกลับคำให้การนะ
แต่มีคนให้การเพิ่มเติมที่เป็นประโยชน์ต่อการสอบสวน
ใครเนาะให้การอะไรเนาะ ค่ะ

คุณสืบสกุลคุณผู้ชมดิฉันว่าทุกคนเชื่อเหมือนกัน
พอดูข่าวนี้มันก็แบบเข้มข้นขึ้นมา
เดี๋ยวทางนู้นก็มีเปิดหลักฐานมาเพิ่มเติม
มีกล้องวงจรปิดมามีพยานคนนู้นคนนี้มาพูดเพิ่มเติม

ไม่แปลกใจค่ะที่ทุกคนไม่ได้นอน
ตามข่าวนี้กันตลอดดึกดื่นนะคะ
แล้วแน่นอนเราก็ยังคงตามข่าวนี้กันต่อไป